อยู่มาตั้งแต่ยุคมิกวิกหมอชิด
อยู่ช่องเจ็ดด้วยกันแพนเค้กกับเกรทการเก้า
คุณผู้ชมดูภาพสิคะย้อนกลับไปนั่งทำมิชินไปนิดนึงค่ะ

เรื่องไหนมีแพนเรื่องนั้นต้องมีเกรทการเก้า
บางเรื่องยายเกรทจิกหัวยายแพนเลยค่ะ

โอ้นะคะแต่งหน้าแต่งตากันมาแบบโอ้โหคือ
ชีสองคนนี้สนิทกันมากจริงนะคะ
เอาสมัยตาฟ้าตาเขียวอะตอนนั้น โอ้โห

กะลีนหรือเปล่าไม่ใช่ ที่เคยทาตา สมัยนั้นเห็นฉันแบบว่าผิว
คล้ำอย่างนี้ฉันทาตาสีฟ้านะ มันเป็นเทรนด์
แต่เอาเป็นว่านะคะทั้งแพนแล้วก็เกรทการก้าวเนี่ยสนิทกันจริงนะคะ
แล้วก็แม้เวลาจะผ่านมานานมากแล้วค่ะ
ต่างคนก็ต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเองค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์สาวแพนค่ะ
แพนก็ยังชื่นชมชีเกรทเพื่อนเกรทบอกว่าเขาเลิศเนาะ
คือชื่นชมออกสื่อเลยนะคะถึงขั้นบอกว่า
เห็นเกรทเขาแบบร้องเพลงเนี่ยแพนก็อยากจับไมค์ร้องเพลงเหมือนกันนะคะ
จะได้ตามรอยจะได้ปังบ้าง
ได้ยินแบบนี้ชีเกรทเขาพร้อมเป็นป่าดันให้เพื่อนซีอย่างสาวแพนเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่จะดันจริงหรือเปล่าหรือจะบอกว่าเพื่อนพักก่อน
อาจารย์แพนก็คือว่าอาจารย์แพนก็คือว่าสุด
อย่ามาเป็นอะไรแบบนี้เลยมันเหนื่อย
แล้วก็ได้เล่นละครด้วยกันหลายเรื่อง

อะทวิภพ

หลายเรื่องที่แบบว่าไม่ได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน
ก็นี่ก็คือนางฟ้าตัวจริง

ก็คือเป็นอีกยุคนึง